พามาดูเรื่องราวของเด็กนักเรียนยอดกระตันยูกันบ้างดีกว่า
เป็นเด็กวัยมหกมหกที่จังหวัดแพร่
กระตันยูเพราะว่าในช่วงพักกลางวันในช่วงของการเรียนเนี่ย
ก็ต้องรีบกลับไปดูพ่อซึ่งพ่อนั้นป่วยนะครับ
ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นได้ป่วยเป็นอมภาษณ์นะครับ
แล้วก็คุณยายวัยแปดสิบที่พิการเดินไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ
น้องคนนี้ก็คือน้องธนพลทาปงอายุ สิบเจ็ด ปี
นักเรียนชั้นมหกโรงเรียนห้วยม้าวิทยาคม
ซึ่งอาศัยอยู่กับคุณพ่อคือนายสุรพลทาปง
ซึ่งป่วยเป็นอัมพาตหลังจากประสบอุบัติเหตุ

แล้วก็อาศัยอยู่กับคุณยายคือคุณยายบุญส่งทาปง
ซึ่งพิการนิ้วขาดแล้วก็เดินไม่ได้
ทำให้น้องธนพลต้องกลับบ้านทุกช่วงพักกลางวันของโรงเรียน
เพื่อกลับมาดูบุคคลสำคัญทั้งสองท่าน
คราวนี้เองนะครับนางทางผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่
พร้อมด้วยหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องผู้ว่าวัฒนาพุทธิชาติเนี่ย
ก็ได้ลงไปเยี่ยมที่บ้านของน้องธนพลเขา

คุณยายก็บอกว่าครอบครัวอาศัยเบี้ยผู้สูงอายุ
เบี้ยคนพิการเดือนละ สองพันสี่ร้อย บาท
จากอบตเพื่อเลี้ยงชีพโดยไม่มีรายได้อื่นนะครับ
ส่วนแม่ของน้องธนพลหลานชายก็รับจ้างเย็บผ้าอยู่กรุงเทพ
ก็ส่งเงินมาให้เดือนละ สี่พัน บาท แต่ก็ไม่เพียงพอนะครับ

นักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะให้ความช่วยเหลือระยะสั้น
โดยมอบเงินสงเคราะห์ครอบครัว สองพัน บาท
ส่วนระยะยาวในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย
ก็จะช่วยเหลือเป็นเงินสงเคราะห์ครอบครัวตามระเบียบสามครั้ง

อกจากนี้ยังเตรียมเสนอชื่อของนายธนพล
เข้ารับการช่วยเหลือจากกองทุนคุ้มครองเด็ก
แล้วก็แนะนำแม่ของนายธนพลให้กลับมาอยู่บ้าน
แล้วก็กู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพในท้องถิ่นซะนะครับ
กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ

แล้วก็แบ่งเบาภาระของน้องธนพล
ในการดูแลพ่อและก็คุณยายซึ่งพิการนะครับ
ซึ่งจะส่งผลดีให้เด็กสามารถที่จะศึกษาต่อได้ตามความต้องการ
นี่เรื่องการศึกษาก็เป็นสิ่งสำคัญของน้องธนพลเขาด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันตอนนี้หน่วยงานก็ได้ประสานความร่วมมือ
จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยม้านะครับ
เข้าช่วยเหลือครอบครัวของน้องธนพล
ตามความเหมาะสมกับสภาพปัญหา
ก็คือต้องดูแลทั้งคุณพ่อนะฮะและคุณยายวัยแปดสิบเนี่ย
สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทั้งสองท่านนะครับ
โดยล่าสุดชมรมสื่อมวลชนแพร่นะครับ

แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เกษตรมาถ่ายทอดความรู้ให้กับแม่เด็ก
ได้กลับมาประกอบอาชีพที่บ้านด้วยนะครับ